เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะคะ

อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้เนี่ย

ท่านได้มีการแถลงอย่างเป็นทางการนะคะ
ในฐานะผู้บัญชาการสอรนะคะ
ท่านบอกแล้วนะคะว่า
คนออกมาถึงโรงพยาบาลปลอดภัยนะคะ

คือต้องมีความพร้อมทั้งเรื่องของร่างกาย

ดำน้ำออกมาได้พร้อมกับเจ้าหน้าที่นะคะ

ได้ติดตามภารกิจในการนำหมูป่า

ตอนแรกที่ท่านผู้ว่านโรงศักดิ์บอกก็คือ
จะให้คนที่แข็งแรงมากที่สุดออกมาก่อน
ความแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ
คุณหมอมองว่าจะต้องขนาดไหนยังไงถึงจะพร้อมออกมาได้คะ
ครับโดยภาพรวมเวลาที่เจอน้องเขาครั้งแรก
ผมจะมีการสกรีนคร่าวก่อนด้วยระบบสีนะครับ

อันนี้ว่าเมื่อดูแล้วเนี่ย
เนื่องจากครั้งนี้มันเป็นความเสี่ยงอันหนึ่งที่ที่
เป็นการดำน้ำซึ่งจริงนักดำน้ำทั่วโลกก็ไม่เห็นด้วย

ในในเรื่องของการที่น้องเขาไม่ได้เทรนมาก่อน
แต่ทีนี้เวลาเวลาที่ที่ออกมาแล้วเนี่ย

เพราะว่าไม่งั้นอาจจะมีอากาศข้างในไม่ค่อยดีแล้วนะ

ที่จะออกมามาก่อนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับ
เป็นการทำให้ภารกิจนั้นทดสอบว่าสำเร็จแน่
ว่าออกมาแล้วถึงปากถ้ำนะครับ

สภาพร่างกายและจิตใจที่ดีครับ
ค่ะ ทีนี้ทั้ง เก้า คนที่ยังรออยู่ที่จุดเนินนมสาวอะค่ะ
คุณหมอวิเคราะห์ว่าแบบนี้เนี่ย

พอรู้ว่าโอ้โหทั้งสี่คนนี้ถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วในชุดแรก
แล้วก็ร่างกายเขาจะฮึกเหิมขึ้นไหมคะคุณหมอ?
จริงแล้วผมเชื่อว่าในน้องกลุ่มนี้นะครับ
เป็นน้องกลุ่มที่เป็นวัยคนนองพอดีนะครับ
เป็นวัยรุ่นพอดีแล้วเป็นน้องผู้ชายเด็กผู้ชายด้วยนะครับ
จริงแล้วผมเชื่อว่าอาจจะมีจิตวิทยาบางอย่างที่ซิลได้ให้กับน้อง
ก็คือการที่จะออกไปผจญภัยในการทดลองแบบนี้นะครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเป็นจุดแข็งอันหนึ่ง
ที่ทำให้น้องมีความกล้าและไม่ตื่นตนก
เพราะว่าการตื่นตนกนั้นสำคัญครับกับภารกิจนี้อย่างมากครับ
ถ้าน้องตื่นตนกเนี่ยหรือพานิกนะครับ
น้องอาจจะมีปัญหาหรือบาดเจ็บจากการดำน้ำได้ครับ

คือหลายคนกังวลว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาคนที่อ่อนแอมากที่สุด
หรือว่ามีปัญหามากที่สุดออกมาก่อน

ถ้าถ้าตรงพื้นที่ที่ออกมาเนี่ยไม่ได้มีความเสี่ยงมากจนเกินไปนักนะครับ
ผมมองว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นเราลำเลียงจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง
แล้วแบบไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอุปสรรคอะไรเลยเนี่ย
การพิจารณาในการลำเลียงคนไข้หนักออกก่อนเป็นสิ่งสำคัญครับ
แต่ในกรณีอย่างนี้ผมผมมองในทางกลับกันนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยงภัยพอสมควรครับ
อืม แต่ว่า ณ ตอนนี้ก็คือจริง ๆ แล้ว
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์ก็ยังไม่ได้ยืนยันชัดเจนนะคะ

แต่ว่าเป็นคำที่ท่านแถลงไว้ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะคะ

อีกทั้งเก้าคนที่เขายังรออยู่ที่เนินนมสาวเนี่ยค่ะ
ครับถ้าเป็นน้องที่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้ว

แต่ผมกังวลกับบางท่านที่อาจจะมี
เคยได้ยินว่ามีเรื่องหอบหืดร่วมด้วยนะครับ
ซึ่งอันนั้นเองเนี่ยต้องควบคุมการการหายใจดี
ต้องต้องควบคุมสติดีให้มากเป็นพิเศษครับ
ค่ะทีนี้เราคาดนะคะ
คาดว่าโค้ชเอกน่าจะเสียสละปล่อยให้ทุกคนออกมาก่อน
โค้ชเอกก็น่าจะรออยู่เป็นคนสุดท้าย
แต่รายงานข่าวก็บอกว่าโค้ชเอกเองอาการก็ระดับสีเหลืองนะคะ
คุณหมอว่าจะต้องดูแลโค้ชเอกเป็นพิเศษยังไงไหมคะ ครับครับ

ผมเชื่อว่าคุณหมอภาคเข้าไปฟื้นฟูโค้ชเอกระดับหนึ่งอยู่ด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มเติมพลังเริ่มให้อาหารไปแล้ว

ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าร่างกายน่าจะเริ่มฟื้นฟูในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ คุณหมอครับโดยปกติแล้วถ้าคนเรา
อดอาหารนานติดอยู่ในถ้ำแบบนี้ฮะ
กว่าที่จะไปพบกันแล้วก็ได้
สามารถฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาแล้วก็ฝ่าฟันด้วยการ
ปีนป่ายหรือว่าดำน้ำออกมาอย่างนี้อันนี้ได้ใช่ไหมครับ
จริงก็เป็นไปได้ครับแต่ว่าโดยโดยหลักแล้วเนี่ย

เริ่มลดการใช้พลังงานในหลายส่วนลง
แล้วก็ไม่คุ้นชินกับการที่ได้รับอาหารปริมาณมากในครั้งเดียวนะครับ
ทีนี้การฟื้นฟูเนี่ยจริงตามหลัก
ในความเป็นจริงจะต้องมีการเจาะเลือดตรวจละเอียดพอสมควร
แล้วก็มีการปรับอาหารสารอาหารให้ให้สมดุลนะครับรวมทั้งน้ำด้วยนะครับ
ซึ่งขณะนั้นเราทำไม่ได้ในสถานการณ์แบบนี้เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่จำกัด
แล้วก็ถูกปิดกั้นไปด้วยหมดทุกอย่างนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยถือว่าร่างกายแต่ว่าสมบูรณ์ไหมไม่สมบูรณ์มากนะ
แต่ว่าถือว่ามันต้องมีการชั่งน้ำหนักกันแล้วว่า
เมื่อเหตุการณ์ที่คุกคามมาแบบนี้เนี่ยอันตรายถึงชีวิต
จำเป็นจะต้องเอาออกก็ควรจะออกเลยครับ
คือมันก็ต้องใช้เรื่องของการประเมินสถานการณ์

แล้วก็สภาพจิตใจก็สำคัญใช่ไหมครับคุณหมอ

แต่โดยทั่วไปเนี่ยศูนย์สั่งการของสมองเนี่ยก็
กระเพาะอาจจะถูกกดเล็กลงไปไปนิดหน่อยนะครับทำให้
ทำให้รู้สึกอิ่มในระดับหนึ่งได้ครับ
ก็สี่คนแล้วก็ถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ที่เหลือเก้าคนเราก็รอลุ้นกันนะเนอะ ค่ะ
คุณหมอเท่าที่ได้ติดตามข่าวสารในวันนี้เนี่ย
ที่ท่านผู้ว่าแถลงตั้งแต่
บอกว่าออกมากันปฏิบัติการตั้งแต่สิบโมงเช้านะ

คุณหมอมองแล้วคิดว่าเร็วกว่าที่คิดไหมฮะ

ซึ่งซึ่งอันนี้อาจจะเป็นหรือมีการซักซ้อมกันในถ้ำพอสมควรด้วยนะครับ
กระบวนการขั้นตอนต่างจนกระทั่งมีความชำนาญนะครับ
ทำให้การลำเลียงครั้งนี้ออกมาได้ได้สมบูรณ์มากครับ ครับ

เอาละค่ะงั้นขออนุญาตสอบถามจากคุณหมอสุระเพียงเท่านี้นะคะ

ครับ ขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
การประเมินต่างบางทีมันก็ต้องอาศัยเรื่องของความจำเป็นของสถานการณ์เฉพาะหน้าด้วยนะ

ก็มีเสียงของผู้สื่อข่าวต่างชาติก็พยายามถามท่านผู้ว่าไงว่า